ตอนนี้นะครับผมจะพาไปทุเรียนอีกชนิดหนึ่งนะครับ
เป็นทุเรียนพื้นบ้านครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ทุเรียนพื้นบ้านนะครับอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ครับ

แต่ยังมีทุเรียนพื้นบ้านอีกนะครับพื้นบ้านเล็กนะครับ
อยู่ในโซนบอกว่าถ้ามีทุเรียนพื้นบ้านแบบนี้นะครับ
จะนำลินกับหลงนะครับไปเสียบปิดตาต่อจะทำให้รากแข็งแรงนะครับ
ทุเรียนพื้นบ้านตอนนี้นะครับมีปัญหาที่จังหวัดอุตรดิต
เพราะว่าช่วงปีหนึ่งนะครับสองปีที่ผ่านมาเขาบอกว่า
ไฟไหม้ป่าแล้วก็ไหม้ทุเรียนไปด้วย
แล้วก็ส่วนหนึ่งครับทุเรียนเหล่านี้นะครับ ต้นเริ่มแก่นะครับ
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ก็เลยมีตลาดแล้วก็มีจุดจุดหนึ่งครับ ครับ
บอกว่าขายไม่ขายนะครับ
ย้ำนะครับขายไม่ขาย ไม่ขายให้กินฟรี ขายไม่ขาย

ไปดูภาพนี้กันเพราะว่ามีการแจกฟรีกินทุเรียนฟรีแล้วครับ
แต่ต้องเอาเมล็ดคืนแล้วเอาเปลือกคืนด้วย

นี่ครับไปดูบรรยากาศที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ

ผมจะเล่าให้ฟังนี่ครับรุมดูแบบนี้แหละฮะ

ยิ้มยกนิ้วโป้งนี่ก็นั่งกินนะครับ
แล้วเห็นบรรยากาศแบบนี้เหมือนกับล้อมวงกินส้มตำเลยเน

เอาเต็มที่เลยอยากกินเต็มที่เลยกินไปเลยนะครับ
นี่ครับคือทุเรียนพื้นบ้าน
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่มารอทานทุเรียนพื้นเมืองลับแล
ที่บริเวณโบราณสถานม่อนจำศิลป์ครับ
ในตำบลฝ่ายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์

คุณสมานมูลคำเจ้าของสวนทุเรียนในตะบนศรีพนมมาศ

เขาบอกว่าเป็นชาวสวนที่บอกว่าตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์นะครับ
จะนำทุเรียนพื้นเมืองรับแลเกือบสามร้อยลูกมาแจก
นายสมานบอกว่าช่วงนี้ทุเรียนพันธุ์อื่นของลับแลนะครับ

จะมีเพียงทุเรียนพื้นเมืองในพื้นที่ที่ปลูกน้อย
ประกอบกับราคาไม่แพงไม่เป็นที่นิยม
ก็ได้นำมาแจกตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
และแจกจากนี้ไปนะครับ
ทุเรียนคือตลอดไปเป็น
แต่ว่าตลอดจนทุเรียนพื้นบ้านเมืองรับแร่จะหมด

แต่ว่ารู้สึกว่าปลายเดือนนี้นี่ก็น่าจะหมดแล้วใช่ไหม

ซึ่งคาดว่าน่าจะปลายเดือนนี้แหละที่บอกนะครับ
ข้อแม้นะครับที่สำคัญครับทุกคนกินนะครับ

นะครับว่ากินปั๊บเนี่ยครับห้ามเอาเมล็ดกลับไป
ถ้าเอาเมล็ดกลับไปปั๊บคิดตังค์ทันที
ถูกปรับใช่ไหมฮะ ถูกปรับเลยนะครับ

โดยแต่ละวันจะตัดทุเรียนสดใหม่จากสวนในกระบะนะครับ

มาเต็มที่เลยช่วงเช้าหนึ่งรอบ
และช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบนะครับหรือว่าวันละหนึ่งตัน

ครับ โอ้ดีจัง โอ้โหดูดูดู
คนที่เขามาบางทีเขาก็ไปซื้อกินหาซื้อยากอะ
ใครกินก็คือกินตรงนี้แต่ว่าผมขอเม็ดคืนอย่างเดียว
มึงเอามีดเอาไว้แต่ว่าความหญิงน่ะใครเอามีดของผมไป
ผมผมขอร้องอย่างเดียวนะ

คือกินได้บ่พอเอาไปแห่มนะ
แต่ขอเต๊ะขอเต๊ะบอกแบบนี้

นี่ครับที่คุณพี่สมานบอกสาเหตุที่ว่าทำไมถึงให้กินฟรีนะครับ

เมื่อประมาณปี๒ปีที่ผ่านมามีไฟไหม้ป่า
แล้วก็ทุเรียนเหล่านี้นะครับอายุแก่ด้วย
ก็เลยมีการปรับปรุงสายพันธุ์ใหม่นะครับ
แล้วก็ทุเรียนตัวนี้นะครับ
เขาบอกว่ารากยาวเพราะเป็นทุเรียนพื้นเมืองรากยาว
และที่สำคัญครับทนแรงทนฝนกว่าทุเรียนต้นอื่น
เหมาะที่จะนำทุเรียนที่มีราคาสูงเช่นหลงกับลิ้น
หรือว่าหมอนทองมาเสียบกิ่งเพื่อนำไปขายต่อได้
ส่วนเปลือกทุเรียนก็จะนำไปเป็นปุ๋ยหมักนะครับ
อายุของทุเรียนนะครับประมาณสักสี่ห้าปีจะเริ่มโตแล้ว

ถ้าผ่านชีวิตของการเติบโตได้ช่วงสี่ปี

เป็นวิถีทุเรียนป่านะครับหรือว่าทุเรียนพื้นเมืองถึงถึง

ถ้าทุเรียนรากแข็งๆต้นยังแข็งได้นะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง อะฮะ ครับ
สามารถที่จะเอาพันหลายพันนะครับมาเสียบได้
เราโทรต่อให้เต็มที่ ใช่
ถือว่าเหมือนเป็นการพัฒนาด้วยนะ
เพราะสมัยก่อนนะครับทุเรียนส่วนใหญ่นะครับ
ปลูกหนึ่งปีสองปีนะครับทำไมทิศเป้ผมลองปลูกเหมือนกัน
ออกมาประมาณร้อยต้น ครับ เหลือประมาณสักสอง

เพราะว่าคือต้นเขาก็เจอฝนเจอแดดเจออะไรมากมาย
คือเรื่องสภาพอากาศนี่สำคัญมากสำหรับทุเรียนนะฮะ

และขอบคุณนะฮะที่แจกให้ประชาชนได้ทานฟรีกันด้วย

คือเป็นเจ้าแม่มากเลยร่ำร้องอยากกินทุเรียน

ที่จะพาไปเหลือเกินที่นี่ไปนั่งทานแบบให้หนำใจไปเลยนะคะ